ผู้ชายคนหนึ่งค่ะลักษณะผมยาวนะขับรถนะ
แต่ว่าในขณะที่ขับรถไปถึงดงอู่พึ่งแยกดงอู่พึ่งนี่เป็นแยกใหญ่เลยนะ
แยกคล้ายแยกบายพาสเนี่ยนะคะบ้านดิฉันเองดิฉันทราบนะคะ
หลังจากนั้นค่ะลงมาจากรถมาถีบคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
อยู่แถวนั้นคือจอดข้างกันเนี่ยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนและจะเล่าให้ฟังว่า
เรื่องมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนผู้ชายคนนี้ค่ะ
ไปที่เจ้าของคลิปเพราะว่าคนคนที่เขาถ่ายไว้ก็คือคนที่จอดรถอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังค่ะตอนนั้นไปทำธุระมีรถจักรยานยนต์สองคันขับข้ามจากฝั่งตรงข้าม
แล้วก็มาจอดชะลออยู่บริเวณกลางเลนซ้าย
จะขับตรงไปก็ไม่ขับจะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยว
จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเลยเพราะเธอไม่ได้ยินอะไร

เธอก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะคะ
โดยชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ถูกถีบที่หน้าและหัวจนสลบเลย
เห็นว่าที่เขาฟุบลงไปคือเขาหมดสติแล้วนะ

พลเมืองดีซึ่งจอดรถอยู่ด้านข้าง
เพราะว่ารถของเขาเนี่ยพอถูกถีบใช่ไหม
พอเขาสลบมันก็ไม่มีใครประคองรถแล้วสิ
รถจักรยานยนต์มันก็ไปอิงอยู่ข้างรถกระบะด้านข้างคนขายพวงมาลัยก็ลงมาช่วย
แต่เดาว่าคนที่ถ่ายคลิปเขาเดาว่าคงเป็นเพราะมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาจอดขวางรถทาง
ตรงแต่เหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแบบนี้

ฟังเสียงคนถ่ายคลิปหน่อยค่ะ
คลิปเราเห็นว่าเขาสลบแล้วนะครับตอนตอนที่ที่เราถ่ายคลิปออกมาเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาโดนอะไรเขาถึงถึงขั้นว่าสลบ เออคือเขาขับรถมาน่ะพี่คนนั้นลงมาปุ๊บก็ยันเลยค่ะ อ่า อืม ยันเข้าบริเวณไหนฮะ ที่เท่าที่เราเห็นอะก็
เป็นตรงช่วงหัวกับหน้ามากกว่าจะไม่ได้โดนแบบตัวหรืออะไรเพราะเขามอไซค์เขาแบบเขาหมอบลงแล้ว
ดีหน่อยที่เขาใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าถ้าสมมติไม่ใส่หมวกกันน็อกก็โดนตี
ล่าสุดชุดสืบสวนสพเมืองอุบล
ออกติดตามผู้ชายหัวร้อนคนนี้
ทราบชื่อชื่อนายอ้อมนะ

อยู่ในขามใหญ่อุบลราชธานี
นี่แหละจากการตรวจสอบบ้านพัก

แต่ลูกสาวอยู่ลูกสาวก็เลยคุยกับทีมข่าว

ทราบเรื่องจากเพจของเมืองอุบลก็ตกใจ

ครั้งสุดท้ายก็คือคืนวันเกิดเหตุนั่นแหละ
ตอนนี้ยังไม่กลับเข้ามาที่บ้านเลย

ก็ไม่ใช่รถพ่อด้วย ไม่รู้เป็นรถใครเหมือนกัน ครับ
ตำรวจก็จะติดต่อผู้ก่อเหตุมาสอบสวน